ตำรวจคอมมันโดกองปราบปรามจัดกิจกรรมมอบรถจักรยานรวมทั้งการทุนการศึกษาให้กับเด็กที่
หารด้วยครับ นี่คือภาพของหน่วยปฏิบัติการพิเศษคอมมานโดกองปราบปราม
มีการสาธิตการช่วยเหลือตัวประกันนะครับ
ให้กับตัวแทนเด็กนักเรียนและครูจากสามสิบหกโรงเรียนนะครับ

เป็นหนึ่งในโครงการจักรยานเพื่อการศึกษา
ที่ตำรวจกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษ

จัดขึ้นมาเป็นการมอบความสุขพร้อมสอดแทรกความรู้ให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลครับ
พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบปรามกล่าวว่า
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
โดยตำรวจกองปราบปรามนำจักรยาน สองร้อยยี่สิบ คัน พร้อมกับมอบทุนการศึกษาที่ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนข้าราชการตำรวจและภาคเอกชนครับ
มอบให้กับตัวแทนเด็กนักเรียนจาก สามสิบหก โรงเรียนในเขตอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร
เพื่อใช้เป็นภานะในการเดินทางไปเรียนหนังสือ
ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้วที่ตำรวจคอมมันโดกองปราบรามจัดขึ้นมาครับ
จากกิจกรรมมอบจักรยานและมอบทุนการศึกษาแล้ว
พร้อมแนะนำแนวทางและก็การเตรียมตัว
นักเรียนในร้อยตำรวจแก่นักเรียนที่ไปร่วมงาน
ครั้งนี้และสนใจจะเป็นตำรวจเป็นทหารด้วยครับ